ก๊อฟพิชยะนะฮะแจงเหตุเหวี่ยงกลางอีเวนต์ต่อหน้าขวัญอุสามณีนะ
เดินลงเวทีไม่รอแฟนไปดูคลิปก่อน

คลิปก่อน โอ้ย บอกความรู้สึกกัน

ผมรู้สึกยังไงบ้างกับรางวัลนี้เชิญครับ
ขอบคุณครับ เอา แค่นั้นเหรอ ก็เอ่อขอบคุณมากนะคะ ก็เอ่อสำหรับโหวตแล้วก็ทุกคนที่คอยให้กำลังใจทั้งขวัญแล้วก็พี่ก๊อฟค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างเรามาก่อนหน้านี้สิบปีที่แล้ว แล้วก็ทุกวันนี้ยังอยู่
ขอบคุณนะครับ เอานะฮะแม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อ่านะครับ
เป็นไก่ตาแตกนะฮะสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มก๊อฟพิชยะนะฮะ
ที่จัดเมื่อคืนวันนี้นะฮะแต่ฝ่ายชายเนี่ยกลับพูดแค่ว่าขอบคุณครับ

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินกลับเข้าหลังเวที

สาวขวัญเองก็จะได้ลงรูปขอบคุณ

จนหลายคนเนี่ยนะฮะมีการสงสัยกันนะครับ

ทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า

ในวันเดียวกันนะฮะหนุ่มก๊อฟก็เลยได้มีการ

บอกว่าเพื่อขอบคุณ
และขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นในงาน

บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจ

ก็ได้ออกมาโพสต์ตอกย้ำความสวีทนะครับ

หนูไม่ดื้อไม่สนเข็ดแล้วค่ะ

ส่วนทางด้านหนุ่มก๊อฟก็ออกมาโพสต์ภาพนะฮะ

ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคู่เนี่ย

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง